พาคุณผู้ชมไปดูของฝาก
ของฝากที่ว่านี้นะคะเป็นเรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์ของต้นทุเรียน
ที่นี่นะคะเขามีอายุกว่าร้อยปีแล้วก็มีผลดกถึง สี่พัน ลูกเลยนะ
ลูกแล้วคิดดูสิถ้ามันล่วงพร้อมกัน
คุณก็อย่าไปยืนอยู่ใต้ต้นสิเข้าป่าไปเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเลยนะคะอยู่ที่จังหวัดสุราชธานี
เจ้าของศูนย์สวนทุเรียนเนี่ยเขาพาชาวบ้านพาพวกเราเดินลัดเลาะไปตามสวนยางพาราที่มีอายุกว่า สามสิบ ปี
เส้นทางก็จะสังเกตว่ามันลาดชันแล้วก็เป็นเนินเขาต้องเดินผ่านลำห้วยผ่านพื้นป่าในสวนยางพารากว่าหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อที่จะเข้าไปดูนี่แหละค่ะนี่คือต้นทุเรียนยักษ์อายุนับร้อยปีนะคะ
นายสุวัสดิ์ดาวเรืองเป็นประธานเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าเดิมพื้นที่นี้เนี่ยเป็นของนายพาศิษย์เป็นนายทุนชาวคอมมิวนิสต์ในอดีต
แล้วก็จัดสรรให้ลูกหลานก่อนที่จะมีกันพื้นที่เอาไว้สองไร่นะคะ
และต่อมาเนี่ยคือดูแลไม่ไหวก็เลยขายให้กับนายสุวัสดิ์เองนี่แหละนะคะ
ในราคา สี่พันห้าร้อย บาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เธอก็เลยซื้อพื้นที่โดยรอบนะคะ
ให้เป็นพื้นที่ที่ทำกินแล้วก็เป็นพื้นที่สวนยางพารา
ซึ่งบุตรนายพาศิษย์ได้ขายต่อให้กับชาวบ้านคนอื่นไปอีก
แล้วก็กลับมารวมเนื้อที่กว่าสามสิบไร่โดยไม่ได้ปรับพื้นที่หรือทำอะไรเพิ่มเติม
ก็เพราะว่าตั้งใจจะอนุรักษ์พื้นที่นี้เอาไว้ให้เป็นป่าต้นน้ำ
ปรากฏว่านี่แหละในพื้นที่นี้ก็มีต้นทุเรียนยักษ์สูงกว่าแปดสิบเมตร
เส้นรอบวงวัดได้ แปดจุดสองศูนย์ เมตร คือ แปด เมตร ยี่สิบ เซน
ให้ผลผลิตสูงกว่า สี่พันห้าร้อย ลูกเลยนะ
แต่ว่าถ้าน้อยสุดนี้ก็เป็นพันลูกเหมือนกัน

ซึ่งซื้อมาในปีแรกเนี่ยนะคะขายไปเลย สี่พัน ลูกลูกละสิบบาท

นั่นน่ะสิแล้วก็ลูกนึงนี่นะคะก็ไม่ใช่ลูกธรรมดา

ปัจจุบันก็มีคนสนใจจับจองเป็นจำนวนมาก

เนื้อหอมหวานมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ปัจจุบันก็ขายลูกละห้าสิบบาท
บอกกล่าวกันแบบนี้เผื่อใครอยากจะซื้อเป็นของฝากนะคะ
ไปได้เลยที่ชุมชนตำบลบ้านซ่องนะคะ

เครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนตะบนบ้านซ่องนะคะ

จะได้ไปเห็นกับตาทุเรียนยักษ์ร้อยปี